วันนี้นะครับตอนนี้เราอยู่กันที่เกาะเต่านะครับ วันนี้ผมก็พาน้องอุ้มอุ้มเข้ามาเที่ยวเกาะเต่านะครับ
ผมก็มีอะไรจะเซอร์ไพรส์น้องเขานะฮะ วันนี้เราก็มีปฏิบัติการจะขอน้องเขาแต่งงานนะครับ
ไม่รู้มันจะได้เรื่องหรือเปล่า งั้นเรามาลองดูกันนะครับ
อ่ามาเลย คือระหว่างนี้นะครับ ผมก็พาน้องอุ้งเข้าไปปล่อยไว้ที่สปานะครับ
ก็ใช้เวลาตรงนี้แหละมา ลองปฏิบัติการดูนะครับว่าจะได้เรื่องหรือเปล่านะครับ
อะ เอาไงดีนะ